ไปที่ลบบุรีกันหน่อยค่ะผู้ชายคนนึงไปร่วมประเพณีสงกรานนะ
ไปที่วัดเลยนะทำพิธีส่งน้ำพระรับสิริมงคลค่ะ
บังเอิญไปเจออดีตเพื่อนรัก เออไปเจออดีตเพื่อนรักในวัดคือ ในวัด
ไปส่งน้ำพระเหมือนกันกะว่าจะเออทำบงทำบุญได้สิริมงคล
อดคอกันออกมาเคลียร์ปัญหาคาใจที่เคยบาดหมางกันหน้าวัด
ยิงกันดับหัวกระจุยเลย เพิ่งทำบุญมานี่
เพิ่งจะส่งน้ำพระมามันไม่ได้ช่วยให้จิตใจเย็นขึ้นเลยนะคะ
ครับตำรวจภูทรม่วงค่อมจังหวัดลบบุรีค่ะ
คุมตัวนายนบพลสนอหรือว่านายกุ้งอายุสามสิบสามปี
ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุจ่อยิงหัวนายสารวุฒิลาวงวัย สามสิบสาม ปี
ชี้จุดเกิดเหตุประกอบคำรับสารภาพที่ถนนทางเข้าวัดอำภาวันวนาราม
ในตำบลม่วงค่อมอำเภอชัยบาดาลค่ะ จุดนี้เป็นจุดที่นายกุ้งกับนายสราวุธผู้ตายเนี่ย
กอดคอใช้คำว่ากอดคอนะออกมาเคลียร์ปัญหาส่วนตัวกัน
แต่สิ่งที่นายกุ้งทำก็คือกดหัวนายสารวุฒิลงกับพื้น
แล้วเอาลูกซองสั้นที่เหน็บมาด้วยเนี่ยจ่อยิงระยะประชิดจน
ขอโทษนะคุณผู้ชมหัวกระจุยเลยอะ อืม
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสามโมงนะคะ ครับ
วันแสกวันสงกรานวันสุดท้ายค่ะ
ทีนี้การทำตัวนำตัวมาชี้จุดเนี่ย

ครอบครัวแล้วก็ญาติของผู้เสียชีวิตเนี่ยยืนตะโกนด่าสาบแช่งเลยนะคะ
ถ่ายฆาตกรนู่นไปถ่ายฆาตกร พี่กลัวเหมือนหมา มันจะต้องตาย
มึงไม่ตายมึงก็ตาย
ในคุก มันต้องตายเหมือนพี่กู ต้องตายเหมือนพี่กู

ให้มันมากอดพ่อกอดแม่มันก่อนมันจะไม่มีโอกาสได้ออกจากคุก
เราเข้าใจอารมณ์ของคนสูญเสียนะ
เป็นน้องสาวของผู้ตายค่ะ

ตรวจสอบสถานที่เพราะได้รับแจ้งมาว่ามีเหตุคนยิงกันตายหน้าวัด
ก็ไปถึงพบศพนายสารวุฒิค่ะก็โดนยิงที่ศีรษะนอนหงายเสียชีวิตอยู่
สอบสวนทราบว่านายสารวุฒิผู้ตายเนี่ยนะมาเที่ยวงานสงกราน
เขาจัดงานบุญส่งน้ำพระกันงานบุญแท้เลยนะ
ส่งน้ำพระเสร็จเจอในกุ้ง
เป็นเพื่อนเก่าเป็นเพื่อนรักกันนะตั้งแต่สมัยประถม
เรียนด้วยกันเที่ยวด้วยกันกินดื่มด้วยกันมาค่ะ
แต่ต่อมาเกิดปัญหาขัดใจกันตั้งแต่นั้นไม่ลงรอยกันเลย
เจอกันทีก็ด่ากันทีท้าทายกันที
พอไปเจอกันที่วัดก็เลยเอ้าเคลียร์ปัญหาคาใจกันซะหน่อยดีไหม
นายสารวุฒิผู้ตายอะกอดคอในกุ้งออกมาหน้าวัด อืม
เพื่อจะพูดคุยปัญหาเคลียร์ปัญหากัน
แต่กลายเป็นว่าในกุ้งเนี่ยสะบัดแขนหลุด
เอามือกดหัวนายสารวุฒิลงกับพื้น
แล้วก็ชักปืนลูกซองสั้นที่เหน็บไว้ที่เอว
จ่อยิงหัวอย่างโหดเยี่ยม
คนเยอะมากอะค่ะเด็กอะไรก็อยู่
เขาไปวัดกันไปส่งน้ำพระกันนะคะ
เรื่องต้นในกุ้งรับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
บังเอิญมาเจอกันที่วัดนั่นแหละนั่งดื่มเหล้ากับเพื่อน
แต่ในกุ้งให้การบอกว่าในสารวุฒิผู้ตายเนี่ยเดินมาหาเรื่องเขาก่อน
เขาเลยกลับไปบ้านไปเอาปืนมา
แล้วย้อนมาที่วัดนัดมาเคลียร์ปัญหากันก็

เขาบอกว่าก่อนหน้านี้เคยมีเรื่องกับหลานชายด้วย
มันก็เลยเป็นความแค้นต่อเนื่องเรื่อยมา อืม